เป็นกล่องข้าวเหนียวหมูทอดจากประเทศไทย
แต่เป็นกล่องที่นำไปทิ้งเกลือนกลาด
อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศสวิสเตอร์แลนด์ค่ะ
จนทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างกว้างขวางเลยนะคะ
ล่าสุดทางบริษัททัวร์ออกมาชี้แจงภาพที่เกิดขึ้นค่ะ
ได้เปิดเผยภาพขยะค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยกล่องข้าวเหนียวหมูจากประเทศไทย

ซึ่งไปทิ้งอยู่บริเวณบันไดทางลงน้ำตกรายประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เป็นกล่องสีขาวถูกทิ้งรวมกันไว้
มีข้อความระบุด้วยว่าของบริษัทไทยประกันชีวิต
ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของกระทู้รายนี้บอกว่าได้รับภาพเหล่านี้มาจากเพื่อน

ส่งมาถามว่าภาษาที่เขียนอยู่ที่กล่องเนี่ยภาษาไทยใช่ไหม
ที่ดูแลลูกทัวร์ซึ่งเป็นลูกค้าของบริษัทไทยประกันชีวิต

ว่าทางบริษัททัวร์ขอแสดงความเสียใจและขออภัยที่มีเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้น
หัวหน้าคณะทัวร์ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
บอกว่าได้เก็บกล่องข้าวเหนียวหมูที่ลูกค้ารับประทานหมดแล้ว
ไว้ในกล่องสีขาวใบใหญ่ซึ่งวางอยู่บนรถ
ขณะที่บางส่วนรับประทานไม่หมดก็เก็บไว้ที่ช่องว่างหน้าที่นั่ง
พอลงไปถ่ายรูปน้ำตกกลับมาปรากฏว่าพนักงานขับรถ
นำกล่องข้าวเหนียวหมูทั้งหมดไปใส่กล่องสีขาวใบใหญ่
นำไปทิ้งบริเวณจุดที่ตั้งถังขยะบริเวณทางขึ้นลงน้ำตก
คนขับรถเป็นคนท้องถิ่นยืนยันบอกว่านำขยะไปทิ้งไว้แล้ว
ที่จุดทิ้งขยะไม่ได้ไปการทิ้งเรียราดแบบที่เห็นในภาพ
ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดความสกปรกเสียหายแต่อย่างใด
ก็ไม่รู้ว่าภาพที่ปรากฏให้เห็นเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
บริเวณน้ำตกรายแล้วเพื่อขอเช็คภาพ
กล้องวงจรปิดเพื่อสืบหาความจริง
และยินดีจะติดตามตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริงมาแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ